เมื่อความรักสุขงอมที่อ่างทองครับ
หนุ่มสมุทรสงคราม
หอบสินสอดทองมั่น
มาสู่ขอ
หนุ่มที่เมืองวิเศษชายชาญ

เขาดูใจกันมาห้าปีแล้วปุ้ย

เจ้าสาวคือนายสันติเอี่ยมงาม

เคยทำพิธีวิวาตามประเพณีนะฮะนะฮะ

เขาทำงานด้านกราฟิกดีไซน์
พบรักคบหาดูใจกับนายสันติ

สุขงอมแล้วความรักของทั้งสองคน
จึงตกลงปลงใจบอกญาติผู้ใหญ่
และจัดงานแต่งตามประเพณีให้หน่อย

บอกว่าเขาเคยมีครอบครัวนะ

ลูกโตเป็นนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว

ผมก็ไม่ใช่โสดนะครับผมก็จะมีลูก นะครับลูกก็จะเข้าใจพ่อเออโอเคพ่อพ่อเป็นแบบนี้โอเค พ่อพ่อทำอะไรที่สบายใจพ่อทำ ฟังเจ้าบ่าวแล้ว

ข่าวว่าเป็นเจ้าสาวความรักของทั้งคู่

แม้จะเป็นความรักของเพศเดียวกันก็ตาม
แต่ก็เป็นความรักที่สวยงาม

และทำให้ความรักเป็นสีชมพูตลอดไป

นะฮะ เดี๋ยวนี้ความรักมันไม่ได้จำกัดว่าต้องเพศไหน

พรมแดนไปแล้วเนอะ เป็นสิ่งสวยงามเสมอ